ราคาซากันมาอยู่นานนานนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของบ้านนี้
เขาบอกเลยว่าเซ็นใบหย่างานนี้แน่นอนค่ะ
หลังจากปล่อยให้เรื่องราวภายในครอบครัวคาราคาซังมาพักใหญ่นะคะ
ล่าสุดคุณแม่สุดสตรองพลอยพลอยพันธุ์ก็ได้ยิ้มออกสักทีค่ะ
โดยเจ้าตัวประกาศผ่านสื่ออย่างไม่เป็นทางการนะคะว่าเตรียมจะหลดปากกา
ส่วนรายละเอียดนะคะเรื่องวันเวลาเจ้าตัวยังไม่ขอเปิดเผย
จากว่าเป็นข้อตกลงกันของทั้งคู่
ที่จะไม่พูดพาดพิงถึงอีกฝ่ายผ่านสื่อนั่นเองค่ะ
ข้อสัญญาต่างเจ้าตัวยอมรับได้
และที่สำคัญที่สุดค่ะคุณพลอยจะได้ดูแลลูกทั้งสอง

ตามตามที่เห็นแล้วกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวไว้สัมภาษณ์เขาเองดีกว่าเพราะว่าพลอยคุยกันไว้แล้วว่าเราจะไม่เอาเรื่องของกันและ

พูดอะไรอย่างนี้ค่ะก็ใช่ค่ะสัญญาก็ก็

เป็นธรรม เซ็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วหรือว่ายังไม่ได้เซ็น ตื่นเต้น
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะ นัดแล้วค่ะใกล้โสดแล้ว
คือถ้าเผื่อว่า เขาถอยบ้างเราถอยบ้าง
แล้วก็ดูว่ามันประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับลูกเนี่ย
มันคือตรงไหนก็คือแค่นั้นค่ะ
มันก็โอเคนะคะสำหรับพลอยคือพลอยอยากได้ลูก
เอางี้ดีกว่ามันก็เป็นอะไรที่เรา ใช่
มันเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบเชือกแบบมันพันผูกกันมาแบบเป็นปมนานมาก
แล้วคือคราวนี้มันก็จะได้แบบคลายออกมาสักทีอะไรอย่างนี้